แต่ว่าอย่างที่เราบอกไปว่าการจะมีสุขภาพที่ดี

อาหารดีนอนหลับพักผ่อนอารมณ์
แล้วก็การออกกำลังกาย
น้องใบตองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นสายออกกำลังกาย
อันนี้เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่ดีมาก
ยืดได้หลายส่วนใช้ได้แบบหลายวิธีเลยนะ
ต้องแต่ว่าถ้าเราไม่สะดวกซื้อหาเนี่ยนะคะ
เรามีกลุ่มคนที่เขาเป็นตัวอย่างค่ะคุณผู้ชม

ทั้งรองนายกเทศมนตรีแล้วก็อสม.
หรือว่าอาสาสมัครดูแลสุขภาพสำหรับชุมชนเนี่ยนะคะ
เขาก็รวมกลุ่มการรณรงค
ให้ประชาชนมาออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายด้วย

มันง่ายดายมากเลยเขาจะออกกำลังกายท่าไหนกันบ้าง

ค่ะ
ชักกระตุก ชักกระตุก
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ เออลืมเตือน
ถ้าจะเล่นยืดเหยียดต้องอยู่ห่างกันสักเมตรสองเมตร

ถูกต้องแต่ว่าเราต้องทำยางให้มันหนาหน่อยถูกไหม

เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการยืดเหยียดพิชิตโรคค่ะ

สาธารณสุขก็รณรงค์ให้ผู้สูงอายุในเขต
เทศบาลเมืองสวรรคโลกทั้งสิบเอ็ดชุมชนเนี่ย
มาออกกำลังกายด้วยยางยืด
ตามโครงการหนังยางยืดชีวิตพิชิตโรค
นี่เป็นโครงการเก๋ทีเดียวนะคะ
อุปกรณ์ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นว่ามันไม่ได้ยุ่งยากเลย
เอายางยืดที่เรารัดแกงรัดของนี่แหละ

แล้วก็เอามาใช้ออกกำลังกาย
โดยให้ความรู้เกี่ยวกับท่าการบริหาร
ทั้งหมดเก้าท่าทำท่าละสิบครั้ง
ก็มีท่าแบบเหยียบจากพื้นบ้าง
ยืดจากจักรแร้บ้างรักแร้บ้างเนี่ยนะคะ
ซึ่งประโยชน์ของการออกกำลังกายด้วยยางยืด
เป็นผลดีต่อการพัฒนาและบำบัดรักษาระบบการทำงานของประสาทกล้ามเนื้อ
ช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของระบบประสาทกล้ามเนื้อ

แล้วก็นี่คุณผู้ชมกระชับไขมันต่างนี่
ช่วงมากเลยต้นแขนก็ยืดเหยียดกันไปนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญทำให้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกาย

ผู้สูงอายุบางทีแบบเส้นยึดเส้นติดอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็จะได้ช่วยเล็กน้อย

อย่างบางคนอย่างนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องไหล่ติด

อุปกรณ์ชิ้นนี้นะคุณผู้ชมสามารถช่วยได้
ช่วยยืดบริเวณสะบักหรือว่าไหล่ของเรา
ให้ไหลไม่ติดได้จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยกันไป
ใช่แล้วค่ะแบบนี้ต้องเก็บไว้ให้คุณชนะสักชุดหนึ่ง

คงจะกรึ๊บกรับไปหมดแล้วเครื่องยนต์ข้างในนะคะ

มันเป็นแค่อุปกรณ์ใช้แค่สองอย่างเอง
ไปหาซื้อมันเป็นเม็ดแล้วตัดแบ่งกันทำกัน
ถูกต้องแล้วก็เล่นกับเพื่อนฝูงได้ด้วยนะ